ไทยรัฐวันนี้นะคะมาดูกันที่ความคืบหน้า
กรณีที่หลังจากที่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรายชื่อ
วันนี้ก็เดี๋ยวสักประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา
ซึ่งตอนนี้คณะรัฐมนตรีเขาพร้อมแล้ว
รวมตัวกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
แล้วเดี๋ยวจะนั่งรถไปพร้อมกันไปที่พระที่นั่งอำพรสถานนะคะ
แต่เอาล่ะก่อนที่จะมีพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ที่พระที่นั่งอำพรสถานที่พระราชวังดุสิตเนี่ยนะคะ
ไปดูความพร้อมที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดค่ะ
ค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
นัดรวมตัวกันที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อมาถ่ายบัตรประจำตัวคณะรัฐมนตรีนะคะ
ล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ได้เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปรอเข้าเฝ้าละอองทุลีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะ

รัฐมนตรีบางคนที่เพิ่งจะเดินทางเข้ามาในธรรมเนียบรัฐบาลเป็นครั้งแรกนะคะ
ถึงกับเอ่ยปากเลยว่ารู้สึกตื่นเต้น
เพราะว่าไม่ได้เข้ามาทำเนียบรัฐบาลในรอบ สิบสาม ปี
หลังจากที่มีการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่ปี สองพันห้า
ไปฟังเสียงของรัฐมนตรีที่ตื่นเต้นในการเข้ามาทำเนียบรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะ
มนตรีกระทรวงสาธารณสุข ตื่นเต้นครับเพราะผมเพิ่งได้รับตำแหน่งเป็นสสก็บังเอิญนะครับ
ท่านหัวหน้าท่านอนุทินนะครับก็ได้มอบหน้าที่นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ยากาศคึกคักเป็นอย่างมากค่ะนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงธรรมเนียบรัฐบาล
รวมไปถึงรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะที่มารวมตัวกันที่ตึกภักดีนฤบดินทร์ค่ะ
โดยผู้ที่เดินทางมาถึงเป็นคนแรกก็คือหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
และก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยว่าหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณแล้วนะคะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อรับทราบแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่ยังไม่มีการแถลงนโยบายค่ะ
ซึ่งจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้บางส่วนแต่ยังไม่อนุมัติงบประมาณหรือแต่งตั้งยกย้ายใครได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะการประชุมวันนี้นะคะจะมีการขอมติเห็นชอบร่างนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา
หากไม่มีปัญหาก็สามารถส่งพิมพ์และแจกจ่ายให้กับสอสอพระได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะที่ประชุมนะคะก็จะมีจะให้ความเห็นชอบแต่งตั้งนายดิษทัศน์โหตรกิจค่ะ
เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนตำแหน่งโฆษกรัฐบาลนั้นนะคะสามารถแต่งตั้งได้ทันที
แต่นายวิศนุบอกว่าหากยังไม่มีบุคคลที่เหมาะสมก็ไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งในวันนี้ค่ะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะคะเข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณ
ก่อนเข้ารับหน้าที่เสร็จนะคะก็จะเดินทางกลับเข้ามาที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
จะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันที่ด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าค่ะหลังจากนั้นนะคะ
จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษเป็นนัดแรก
ซึ่งวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะมีการสั่งการ
รวมถึงมีการจัดสัมมนากับคณะรัฐมนตรีที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาล

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณคุณศิริวัณรักษัตริย์แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ไปปักหลักรายงานตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ไปดูบรรยากาศซึ่งคณะรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ย
ก็เตรียมความพร้อมมากแล้วนะที่จะเดินหน้าบริหารประเทศตอนนี้เกินร้อยแล้วค่ะ

เพราะว่าหลังจากขั้นตอนสำคัญนี่ว่าเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วนะ
หลังจากนี้ไปค่ะ สิบแปด นาฬิกานายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมประชุม
ซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอมติเห็นชอบเกี่ยวกับร่างนโยบาย
ของรัฐบาลที่จะเตรียมแถลงในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ
เป็นการแสดงความคิดเห็นร่วมกันลักษณะคล้ายกับเวิร์คชอปว่า
คณะรัฐมนตรีหลังจากนี้จะทำอะไรบ้างเอาพร้อมมากดูสิ ค่ะ ค่ะ